เรื่องก็ไม่มีสติเหมือนกันแหละครับ
ผัวเมียคู่หนึ่งก็ฉลองสุดสัปดาห์ด้วยกัน

ดื่มไปดื่มมาเริ่มพูดจาไม่เข้าหู
หัวก็รัวหมัดใส่ฝั่งเมียไป

เลือดออกไปแจ้งความจับผัวตัวเอง

เดินไปแจ้งความที่เห็นสีเทาด้านบนนี้ไม่ใช่อะไร
เพราะว่าเราขออนุญาตเบอร์ภาพนิดหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นแผลเยอะ
แล้วก็เลือดออกเนี่ยเบ้าตาเจ็บทีเดียวนะครับ
คนที่ไปแจ้งความคือนางสมวาสสว่างศรีอายุสี่สิบเจ็ดปี
ตอนมาก็เมานะครับแล้วก็เดินเซเล็กน้อย
ขึ้นโรงพักเสม็ดที่จังหวัดชนบุรีสภาพมีบาดแผลที่บริเวณเหนือคิ้วซ้ายแตก
ตาข้างซ้ายก็ปูดบวมแล้วก็บอกตำรวจว่า
ไปจับผัวฉันหน่อยเถอะ ผัวฉันน่ะชื่อในดอน
ชื่อจริงนามสกุลจริงไม่รู้ไม่เคยจำ

ไม่รู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงผัว

รู้จักแต่ว่าผัวชื่อในดอนตำรวจเห็นว่ามีแผล

บอกว่าให้ไปจับผัวก่อนได้ไหม
ตำรวจก็บอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน

ไปทำแผลก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะให้เหล้าหนึ่งขวด
นางสมวาสก็เลยยอมไปทำแผลก่อน

จับผัวทีนะให้การกับตำรวจ

ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนกันก็ชวนผัวมานั่งกงเหล้าขาวกัน
ดื่มไปสองขวดสองคนนะฮะ

หมัดใส่เบ้าตาซ้ายสองครั้ง

ที่ยิ่งเจ็บใจคือใจเนี่ยแค้นมากเลย

ทั้งที่ตัวเองก็แก่กว่าคือแก่กว่าผัวหกปี

มาต่อยกันได้อย่างนี้มันก็แค้นใจเจ็บตัวด้วยก็
แจ้งความให้ตำรวจไปจับผัวซะเลย

ก็ว่ากันไปตามเรื่องของคดีความแล้วกัน